อันดับสุดท้าย

คุณเอามือมาแตะที่ตรงเนี้ยฉันเนี่ย

ไม่ได้แฟนกันอยู่ข้างนอก อัดคลิปไว้
นะ
คือนั่งอยู่บนรถเมล์สักพักนึงค่ะ
แล้วมันเหมือนแบบ มีความรู้สึกแบบเหมือนมีคนมาสะกิด

เราแบบนั่งพิงเบาะด้วยแล้วก็
แล้วก็แบบว่าโน้มมาข้างหน้าคือนั่งไปกับเพื่อนก็นั่งคุยกันก็คุยกันเพลินแบบไม่ได้สนใจแบบว่า
ช่วงประมาณ นั่งนั่งอยู่เนี่ย ใช่ค่ะมือมาจากด้านหลังเหมือนในคลิปเลยแล้วมือเขาก็แบบ

คือเรานั่งด้านริมแล้วก็ให้ ใช่ค่ะ ตอนแรกประมาณ
ช่วงนี้ก่อนแล้วค่อยๆแบบว่า ก็หนู

คลิปไม่หายอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบหันไปเห็นมือหนูไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรด้วยความตกใจหนูก็ด่าเลยหนูแบบไอ้โรคจิตมึงทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบ คือหนูก็ด่าเยอะมากอะแล้วเขาก็หันมาตอบว่า
ไม่ทำอะไรเลยเข้าใจผิดหรือเปล่า
ก็ไปบอกกระเป๋าหากันก็เฉยไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไร
เรื่องกรี๊บทำอะไรอ่ะกรี๊บน่ากับด่ายกมาก

นี่ทำอะไรอยู่พ่อแจกหิวหรือเปล่า
แล้วตอนนั้นที่เราดูมันอยู่ที่ไหน
ตั้งแต่เลยอรักษาทุกข่าวเรือนอรักษาทุกข่าว

ก็คือพ่อหนูเสร็จพวกเขาไปบอกกระเป๋า